ทุกผู้ชมครับไปดูที่ชนบุรีนะครับบ้านของชาวบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพที่โอ้โหต้องบอกว่าน่าตกใจมาก ใช่ค่ะ
เพราะว่านี่ฮะช้างป่าครับเข้ามาถึงในตัวบ้านเลยนะฮะ
ค้นหาของกินนะครับ คือเรียกว่าเข้ามาแบบไม่เกรงใจใครเลย
ไม่ขออนุญาตด้วยค่ะนี่ฮะเดินอาดอาดเข้ามาเลย
บ้านนี้อยู่ที่หมู่ห้าตะบนบ่อทองนะครับอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ค้นหาของกินอย่างสบายใจหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ย
ในพื้นที่รอบบ้านข้างบ้านนี่จักรยานยนต์ก็ใช้งวงผลักลงไป อืมนี่
ล้มลงไปตรงนี้นะครับนี่ฮะแล้วก็เดินไปหานู่นหานี่หานั่น
ตัวใหญ่มากนะเนี่ย ใช่นะเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่ฮะ
ถ้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับตีสองกว่านะครับ
เข้าไปเดินไปทั่วเลยฮะ โอ้โหนี่ถ้าเปิดประตูเองได้เข้าไปแล้วมั้งน่ะ
ช้างป่าตัวนี้นะครับ คือมีกระจกมองข้างรถยนต์ก็โดนไปด้วย
กับจักรยานยนต์เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วสำรวจรอบบ้าน ค่ะ
หลังจากนั้นก็เดินออกไปนะฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยแถวก่อนจะมาถึงในตัวบ้านเนี่ย
พวกสวนมะพร้าว กล้วยอะไรพวกนี้ที่ปลูกเอาไว้เนี่ย
พี่เขาก็ฟาดมาเรียบแล้ว ไล่กินมาตลอดทางเลยสิคะ
นึกว่าเป็นถนนคนเดิน อ่า อาจจะได้อาหารหลักไปแล้ว
เข้ามาหาอาหารหวานในบ้านต่อแต่ไม่มีก็เลยออกไปครับ
ฟังเจ้าของบ้านนะฮะ
มาหลายตัวแต่เขาจะแยกกันไปเขาไปไล่ไปกินอ้อยผู้ใหญ่อู
ครับ ไปกิน แต่มาเข้าบ้านเนี่ยมาตัวเดียว ครับ บ้านเข้ามาเนี่ยมาตัวเดียว
มากินมะพร้าวไปสี่ต้น มาเลาะเลาะเลาะชายคาบ้านเข้าคงเข้าครัวเข้าโรงรถรถเออเนี่ย
ควานหม้อฟานหายนั่นน่ะเป็นของเขาเลย ครับ
เขาก็มากินมะพร้าวอะ ก็มากินมะพร้าวที่หลังบ้านน่ะ แล้วก็กินกล้วยแล้วก็ลงไปข้างหลังอะ
ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวเราแอบดูตรงห้องน้ำอะเขาก็ค่อย
ปอกเอาไงแต่ต้นเนี่ยเขาไม่ทำร้ายนะเขาปอก บริเวณบ้านแล้วก็เข้าไปอู่รถ เข้าไปอู่รถก็กระจกหัก มันมากวนบริเวณบ้าน
เจ้าของบ้านเขาบอกเขาก็แอบดูอยู่ในห้องน้ำ นะฮะ ค่ะ ไม่กล้าออกมาหรอก
คือไม่กลัวแต่ก็ไม่กล้าออกมาเหมือนกันนี่มาพงมะพร้าวนี่พี่เขาก็แวะมาเรียบร้อยไปแล้ว
โค้นลงมาเลยมั้งนั่นน่ะ มะพร้าวด้วยกล้วยด้วยอะไรด้วยนะครับ
ก่อนเข้าไปในตัวบ้านนะครับ คือชาวบ้านบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย ค่ะ
ช้างป่าตัวนี้ อาจจะเป็นตัวเดียวกับที่อารวาสอยู่บ่อยนะฮะ
คือพื้นที่ตรงบ่อทองชนบุรีเนี่ยป่ากับพื้นที่เรือกสวนไร่นาของชาวบ้านเนี่ย
มันค่อยจะค่อนข้างจะกลืนเป็นพื้นที่เดียวกันก็ไม่รู้ว่าใครลุกที่ใครกันแน่ ค่ะ
แต่ถ้าท่านจำได้นี่คือสวนยางพาราของสองสามีภรรยาเขาเข้าไปกรีดยางอะ อืม
แล้วถูกช้างป่าเนี่ยเข้ามาทำร้ายฝ่ายภรรยานี่เสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
สามีนี่ก็บาดเจ็บนะครับแต่ถ้านับชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ในยี่สิบวันนี้
ช้างป่าทำร้ายเสียชีวิตไปสามศพแล้วนะครับ
เวลาที่ออกมากรีดยางออกมาเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยฮะจนถึงขั้นพื้นที่ต้องประกาศเตือนว่า
ช่วงเช้ามืดเนี่ยอย่าออกมานะฮะเพราะจะเป็นช่วงเวลาที่ช้างป่าเนี่ยเขาออก
ค่ะอย่างภาพในกล้องวงจรปิดตีสองครึ่งใช่ไหม อ่าก็เช้ามืดนั่นแหละ
บางทีกรีดยางเนี่ยเขาออกมาตีสองตีสาม นี่ฮะก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปดูแลให้นะครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่สองอำเภอคือบ่อทองกับหนองใหญ่ที่ชนบุรีนะครับ
ช้างป่ากำลังออกอารวาสเยอะเหลือเกินในช่วงเวลานี้ ค่ะ ดูแลกันด้วยนะคะ